เคยดูลิเกคณะไหนบ้างลูก

เก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ
ตายแล้วกลับบ้านไม่ทันเคอร์ฟิวแน่

สำหรับยกนี้นะครับเป็นการประชันระหว่าง

ร้อง แค่ทั้งเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที มัน

เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบรอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวน
วนหนึ่งยกรอบที่สามจำนวน
เก้ายกและรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบ
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
น้องออกัสเป็นคนเดียวที่ทำคะแนนให้กับทีมสลิดน้อยสามซ่า
ด้วยการคว้าชัยชนะมาให้ทีมได้ถึงสองยก
วันนี้เป็นการแข่งในยกที่ห้า
ไม่รู้ว่าน้องภูหรือน้องชาดำจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะ
ต้องมาเอาใจช่วยเด็กทั้งสองทีมได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

ซ่าเสียงดีจะมาวาดลวดลายบนเวทีแห่งนี้นะครับ

และทีมที่ชนะนะครับจะสามารถ
คว้าเงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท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

แล้วเพลงนี้น้องภูใช้เป็นการแข่งขันในครั้งแรกด้วย
ครับ ก็เหมือนกับเพลงคิดถึงเลยครับมันมีความสูงกับต่ำเหมือนกันนะครับ ครับผม และมีเทคนิคในการฝึกยังไงบ้างครับ ก็

ไป ไป พี่แต๊ก ครับผม
วันนี้สองคนนี้เขาจะมาสู้กันแบบไหนบ้างครับ
สำหรับยกนี้นะครับเป็นการประชันระหว่าง

ปะทะมายากลดีกว่า
ตรงไหนที่เป็นล็อกอะโพ กางเกงครับ อ๋อกางเกง ทำไมลูกกางเกงล็อกยังไงลูก สีดำครับ ไม่เอานะแบบว่าเปิดมาแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ไม่เอานะลูกน้ำไม่เอานะ เขามาล็อกเขาไม่ได้มามายากล เล่นได้มั้งไหมแล้วลูกมายากล อ๋อเหรอเหรอ
ไปเถอะลูกไป รอบที่หนึ่งยกที่ห้าเริ่ม

ในยกที่ห้านี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกครับสองหนุ่ม

หนูภูนะครับเพราะฉะนั้นชาดำประจำที่ครับ

ที่เราเห็นแล้วร้องลิเกขายสาระเป๋า

ร้องลิเกแบบพวกลำพวกกรอนอะไรแบบนี้ครับ
เหรอหนูชอบลิเกหนูเคยดูลิเกคณะไหนบ้างลูก

ก้าวลูกสาวพ่อแก่ครับ
ถ้าพี่ชายายืนอยู่ตรงนี้ชอบคณะไหนลูก

พอรู้ครับแต่อยากให้พี่เอสอนครับ

ตาย ตาย
เนี่ยแสดงอากับกิริยาคำว่ารัก
เฮ้ยรักไม่ใช่อย่างนั้น ยังไงครับ?

ยังยังไม่เปลี่ยนข้างอีกแล้ว

ผมได้แต่นั่งดูแล้วผมก็แค่นั่งดูแล้วก็

ตายแล้วกลับบ้านไม่ทันเคอร์ฟิวแน่ๆเลย

เศร้านะฮะเศร้าเนี่ยอยู่อย่างนี้
แต่ว่าต้องมีอากับกิริยาเข้าไป

พอเศร้าละนาดขึ้นเพลงนี้ก็คือโอด
เสียใจหนักต้องมีสะอื้นด้วยลูก

ชอบลิเกด้วยแล้วก็ชอบรำไทยด้วยเหรอลูก?

ถ้าเกิดว่าชอบทางหนึ่งทางใดดีแล้วลูกค่อยเรียนเพิ่มเติมไป
นะครับแต่วันนี้มาถึงหน้าที่ของน้องภูแล้ว

ขอให้น้องภูฝากตัวกับแม่ยกแม่ย่าที่ดูอยู่ด้านหน้าจอทีวีหน่อยลูก
รักเอ็นดู น้องผู้สักหน่อ
ขอคะแนนเต็มร้อย ละกัน

เรื่องร้องไม่ห่วงนะ
ลิเกน่ะภูได้เลยเรื่องร้องนะ

คนเดียวที่คิดถึง

เธอไม่มาด้วยเหตุใด
จะไปไหนก็ไม่บอก
ทิ้งฉันไว้
คนเดียว
คนเดียวที่คิดถึง
ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร
คิดถึงฉันหรือเปล่า
ว่าหนอหัวใจ
เหงาเกินคำบรรยาย
เลยเวลา เธอไม่มาหา
รู้บ้างไหมว่าฉัน
คอย
กำลังใจ เริ่มจะท้อถอย
น้ำน้อยน้อยล้นนอกตา
อยากให้เธอกลับมาสักที
คิดถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอคนเดียว
คนเดียวที่คิดถึง
ที่รักใจเธอคิดอะไร
คิดถึงฉันหรือเปล่า
ว่าน้องหัวใจ
เหงาเกินคำบรรยาย
เลยเวลา เธอไม่มาหา
รู้บ้างไหม ว่า ฉันคอย
กำลังใจ เริ่มจะท้อถอย
น้ำน้อยน้อยล้นนอกตา
อยากให้เธอกลับมาสักที
กลับมาสักที
คิดถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอ คนเดียว คนเดียวที่
คิดถึง ที่รักใจเธอคิดอะไร คิดถึง
ฉันหรือเปล่า ว่าหนาวหัวใจ อย่าทิ้งฉันไว้
คนเดียว ขอบคุณค่ะ คิดถึงจากน้องภูนะครับ จ้าลูกรักโถพ่อคุณพ่อขนุนหนังของ คิดถึงพี่แอมากเลย
พ่อ หันไปเห็นหน้าเด็กน้อยอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นยังไง
ลูก เอ่อ อึ้งครับ คุณแม่เป็นไงจ๊ะ ก็โอเคมากเลยค่ะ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

เวลาเสียงที่เป็นแบบสูงภูทำได้ดีมากเลย
ตั๊กชอบยันไอ้คำสุดท้ายยันคำจบอะ
อย่าทิ้งฉันไว้ คนเดียว
ทิ้งทวนดีอะจบสวยเก่งเกินตัวจริงๆลูก
เพลงนี้ต้องบอกว่า arrange เนี้ยมันมันไม่ได้ร็อกอะ
มันออกทาง แปดสิบ ไปเลยนะ
คือน้องเขาเนี่ยเริ่มคำกับจบประโยคเนี่ย
โอ้โหมันมันสมบูรณ์เหลือเกิน

ซึ่งเป็น signature ของเพลงเพลงนี้
ถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอคนเดียว
หลังโลเคสต้าคือตรงนี้ตรงเนี้ย

มามาโน้ตที่ต่างจากอาหลังออเคสต้า
แต่มันดูเข้ามากแล้วมันดูมันดูได้ใจกับกับกับอะไรนี้จริงๆ

ก็ตอนแรกก็นึกว่าจะมาเป็นแบบร็อกเหมือนกัน

ก็เลยได้เห็นภูแสดงลีลาสำเนียงในการร้องในอีกแบบหนึ่งเลย
พี่ว่าด้วย skill และ basic ที่ดีของภูเนี่ย

เวทีนี้กลุ่มนี้เป็นลูกทุ่งกลุ่มนี้เป็นป๊อป

พี่ว่าเป็นเป็นอนาคตที่ดีเลยแหละของวงการนักร้องครับ

ยิ่งมากความสามารถก็ยิ่งได้เปรียบ
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ร้องยากมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าพี่ภูเนี่ยก็ทำออกมาได้สุดยอดไปเลยค่ะ

แต่ว่าชาดำนะคะก็เอาเพลงร็อกมาสู้ค่ะ
ชื่อเพลงว่าผิดที่ไว้ใจค่ะ

และท่านผู้ชมมาเป็นกำลังใจให้กับน้อง
ชาดำกันนะครับ

น้องภูร้องเพลงคิดถึงได้บาดลึกถึงอารมณ์จริง
ช่วงหน้าน้องชาดำก็ไม่น้อยหน้าขอเอาเพลงร็อกมาสู้
ใครจะชนะใจกรรมการต้องมาติดตามกันครับ
ตามความฝันน้องหน่อย น้องเขาอยากแบบว่าเต้นคู่กับพี่โตอะลูก ได้ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณไอซ์ศรัณยูมาก
ครับเชิญครับ
น้องรู้จักอันนี้ไหมจัสตินบีเบอร์
จะขอเบอร์เขาเหรอ ใช่ คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่านอนหนาวหัวใจ อย่าทิ้ง

เพลงคิดถึงของน้องภูก็จบไปแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าน้องภูร้องเพลงได้สุดๆนะครับ
ถึงคิวของน้อง ชาดำนะครับเลือกเพลงผิดที่ไว้ใจนะครับ

วันนี้ชาดำเด็กน้อยคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาอยากจะมาเคลียร์ความในใจ

พี่โตครับ
เด็กเก็บความตั้งใจคุณเป็นเทพบุตรเลยนะ

คุณร้ายแรงมากเลย

ตอนที่ผมไปงานคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดนะครับ
พี่โตก็เป็นเกย์ใช่ไหมครับ ครับ
แล้วก็ผม ลนผมก็เลยหยิบรูปผิดนะครับ

เขาคลั่งคล้ายพี่โตมากรักพี่โตมาก
จนขนาดว่าให้ทางบ้านเนี่ยไปตัดชุดเหมือนพี่โตเลยใช่ไหมลูก

คือรูปนี้ครับรูปนี้ใช่ไหมลูก
รูปนี้ อ๋อ เพลงเพลง ยิ้มก็พอ นี่รูปนี้ แต่วันนั้นเห็นพี่โตดีใจแล้วก็รีบ
รีบก็เลยไปคว้าเอารูปนี้มา
บอกพี่โตเซ็นรูปให้หน่อยผมรักพี่โตมากใช่ไหมลูก

หล่อเลยคือใครแล้วลูกรูปนี้ พระพลครับเพลงของพระพล
ก็เลยอยากได้ลายเซ็นจากพี่โตเหรอลูกเหรอ ค่ะ
ให้พี่เซ็นให้ใหม่ อ๋อได้เลยครับ น่ารักครับ
เดี๋ยวพี่เซ็นให้เลยครับเดี๋ยวพี่เซ็นให้เลย ครับ นั่น นะ รับปากแล้วนะครับ แล้วมีอะไรอีกไหมอยาก

พี่โต ตามความฝันน้องหน่อย น้องเขาอยากแบบว่าเต้นคู่กับพี่โตอะลูก ครับ ได้ได้ครับ

ครับ เออ

ครับผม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

ผิดที่ไว้ใจนะครับ
มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องชาดำ
ในบทเพลงผิดที่ไว้ใจ

หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง
ที่เฝ้ารัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป
มันผิดที่ฉัน
ที่ง่ายนักของตายก็มีความหมายแค่นั้น
มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป
มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้
มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ
ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ
ฉันมองตัวเธอผิดไป
อยากให้เสียงหัวใจ สุดท้ายได้หยุดไป
ในตอนนี้ ความเจ็บปนความเสียใจ
รักเธอมากไป จงจากไป
ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง
ที่เฝ้ารัก
จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป
มันผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนะ
ของตายก็มีความหมายแค่ไหน
มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป
มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ
เก็บไว้
มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ
ด้วยหัวใจ
ผิดตรงที่ไว้ใจ
ฉันมองตัวเธอผิดไป
ผิดไป
ฉันมองกับเธอ
มันจมูน
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆเป็นกำลังใจให้ครับ
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างกับบทเพลงที่ลูกได้นำเสนอไป
ก็เกินคาดครับ เพราะเขาไม่เคยร้องแนวนี้เลย

ใช่ครับ ที่ที่เขานี่เขาเลือกเองครับเขาอยากจะลองร้องร้องร้องแบบใหม่ ๆ ดูแค่นี้ครับ

ก็นี่ก็คือมีพรสวรรค์แล้วก็มีพรแสวงด้วยนะครับ
ฝ่รู้ฝ่ายเรียนในสิ่งที่เขาชอบ
เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องมาฟังคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะลูก
ว่าท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมนะฮะ

อย่างอื่นเลยต้องชื่นชมความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ

คราวนี้โฟกัสมันอยู่ที่ เสียงเราล้วนๆละ
ถ้าอยากจะมาตรงนี้ให้ดีๆ เราต้องฝึกเยอะๆ

เพราะว่าคีย์ท่อนแรกมันต่ำมากท่อนฮุกมันสูงมากอย่างเงี้ย
การลองวันนี้ไม่ผิดเลยชนะแพ้วันนี้ไม่ไม่เกี่ยวเลย
คือเราได้ลองว่าเราได้อยากทำในสิ่งที่อยากทำ

ชะดำชะดำรู้ตัวเองไหมว่าลูกมีเสน่ห์มาก
และลูกหล่อมากพี่โตก็หล่อในแบบของพี่โต

แต่เรื่องของการร้องถ้าเกิดว่าชะดำชอบการร้องเพลงจริงฝึกเยอะ
เพราะลูกนี่ถือว่าสุดยอดแล้วการเต้นน่ะ
ถือเป็นเด็กแนวหน้าคนหนึ่งเลยนะ

มานี่เลย

วันนี้เสน่ห์พ่อหนุ่มเสน่ห์เหลือหลาย
ต้องบอกเลยว่าเพลงของคุณโตซีรีฟู
ร้องยากทุกเพลง
แต่พี่รู้สึกชอบตอนสุดท้าย

มันเหมือนอะไรที่ไม่เข้ากัน
แต่พอเขาทำผมรู้สึกว่า
มันอาจจะเป็นสไตล์ของชาดำไปเลย

ซึ่งอันนี้ก็น้องรู้จักอันนี้ไหม
ไอ้นักร้องวัยรุ่น จัสตินบีเบอร์
จะขอเบอร์อีกเหรอ ใช่ ขอขอ

แต่จริงๆแล้วเพลงช้าเขาเต้น
เขาเต้นแบบอย่างนี้คล้ายแบบชาดำเลย
ลองดูค้นหาแล้วจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
หวังว่าครั้งหน้าอาจจะเลือกเพลงให้เข้ากับตัวเอง

เพลงชาดาดาดำชาดำชาดำชาดาชาดาชาดาโอเค บางๆแต่ก็จบได้

ที่ต้องเจอทีเด็ดจากน้องภู
ซึ่งมีประสบการณ์ในการประกวดมัน
นักต่อนักแต่น้องชาดำก็สู้ยิบตากรรมการจะชอบหมัดฮุกแรงๆหรือหมัดแย็บแบบชาดำต้องมาลุ้นผลช่วงหน้ากันครับ
ยกที่ห้านี้ ทีมที่ชนะคือทีม
ทั้งเธอเจ็บใจเถอะคะ
คิดถึงเธอแทบใจ จะขาดมันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป
ขอเชิญทีมเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีเลยครับ
แซคลูก เป็นยังไงบ้างครับ ครับ
ก็เกินคาดครับผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ
เพราะอายุก็ไม่กี่ขวบเองครับ

ทั้งสองคนก็พี่เอาใจช่วยครับผมสู้ครับ
ขอบคุณพี่แจ๊คมากครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สองต่อสอง
จะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
มีความน่ารัก
มีความมีเสน่ห์นะครับ มีเทคนิคในการร้องขึ้นอยู่กับคณะกรรม
ยกที่ห้านี้ ทีมที่ชนะคือ

ลูกไม้หลากสีเป็นฝ่ายชนะในยกที่ห้าครับ

อืม สู้ๆต่อไปนะลูก

ผมทำดีที่สุดแล้วก็ไม่เป็นไรครับ
ในตอนนี้ลูกไม้หลากสีนะครับ
มีคะแนนสะสมนำไปแล้วหนึ่งคะแนนก็คือสามคะแนนครับ
ส่วนอีกหนึ่งทีมก็คือสลิดน้อยสามซ่า
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนน
มาดูกันว่าในยกที่หกนั้น
สลิดน้อยสามซ่าจะสามารถคว้าคะแนนสะสมไปได้จากคณะกรรมการหรือไม่
ร่วมเป็นกำลังใจด้วยในร้องได้ยกกำลังซ่า
สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้ สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ในที่สุดน้องภูก็คว้าคะแนนมาให้กับทีมลูกไม้หลากสีแบบผู้ที่ไม่เคยแพ้
ในยกหน้าทีมสลิดน้อยสามซ่าจะเอาเพลงแบบไหนมาสู้กู้คะแนน
ต้องมาลุ้นกันในร้องได้ยกกำลังซ่า
การแข่งขันในครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นความทรงจำ
หรือว่าเป็นอะไรที่ดีต่อน้องทั้งสองคนมากเลยนะครับผม

ผมคิดว่าผมต้องกลับไปฝึกเพลงร็อกมากกว่านี้นะครับ
มากๆแล้วนะชาดำพี่ว่าชาดำต้องทำได้แน่ๆ
เรามีอีกตั้งหลายยกที่ต้องแข่งกันเดี๋ยวเรามาสู้กันใหม่นะ
ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากเลยนะครับที่
มามอบความสุขให้กับทุกคนในวันนี้นะครับผม
และในยกหน้านะครับความสนุกยังรอท่านผู้ชมอยู่นะครับผม
เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆในร้องได้ยกกำลังซ่า

ทำไมล็อกเยอะขนาดนี้ต้องทำกุญแจสำรองกันแล้วนะเนี่ย

ก้าวเท้าขวาและซ้ายออกมาพร้อมกันอย่างเงี้ยเหรอ?
ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยลืม
อนลา

นานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม
นางพญาแต่เด็กเลยอะ